น่ากินแค่ไหนแล้วอยู่ที่ไหน

ในช่วงสะบัด รอบ กรุงสะบัด รอบกรุง

โห

แขวงสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองศาลกรุงเทพมหานครนี่แหละจ้า

ใครไปแถวนั้นนะตามหาเลย
ร้านหอยแครงลวกเจ๊พาค่ะ

เขาบอกสดและใหญ่กำลังดี

มีเลือดติดเออแร่แร่

และสุขน้อยเอ๊ะสุขน้อยเอ๊ะยังไง
สุกน้อยนี่คือแค่แวบเดียวเองนะ

เอาหรือบอกจะชอบสุกไม่ถนัดแบบกึ่งกลางก็ได้หมดนะคะ
ทางร้านบอกว่าไม่ต้องลำบากแกะเอง

เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วตัด

ถั่วตัดน่าจะตำบดใส่ลงไป
มันมีความหวานจากน้ำตาล

ต้องไปกินถึงจะมาบอกได้อีกทีนะ

ใครบอกว่าดูแวบไปแวบมาไม่ถนัดเลย
งั้นเข้าไปดูแบบยาวเลยนะคะ

เขาไปรีวิวหลายที่เลย สุดยอดเลยนะ
สำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบาย
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐ